จากสาวสวยรุ่นใหญ่มาดูกันที่คุณแม่ลูกดกกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับคุณลีเดียสรันรัตน์ที่บอกว่าลูกดกนี่ไม่ใช่อะไร ยังไงคะ
ลูกสามเข้าไปแล้วนะคะที่อยู่บนท้องตอนนี้ที่หลายคนอยากรู้ว่าตกลงเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายจะคลอดเมื่อไหร่
ล่าสุดเนี่ยขออัปเดตเลยนะคะเขามาเปิดใจเรื่องการท้องลูกคนที่สามครั้งแรกเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เขาพากันมาทั้งครอบครัวเลยออกงานอีเวนต์มาพร้อมกับนี่ลูกชายน้องดีแลนด์
รับบทเป็นพรีเซนเตอร์นะคะแล้วก็น้องเรมมี่นะคะลูกสาวคนเล็กนะคะ
แล้วก็เบบีที่อยู่ในท้องเรายังไม่รู้นะผู้หญิงผู้ชาย
แต่คุณแม่เนี่ยสวยออร่ามากเลยค่ะลีเดียบอกว่าท้องเนี้ยแพ้หนักมากพี่
แพ้จนเข้าเดือนที่สี่นะขณะคุณลีเดียแข็งแรงนะกว่าจะปรับสภาพได้ตอนนี้นะคุณผู้ชม
เดือนแล้วค่ะมีกำหนดคลอดประมาณช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคุณผู้ชม
คำถามแรกที่เราจะไม่ถามสาวลีเดียไม่ได้เลยความใจอ่อนนะคะว่าทำไมทำไม
ถึงยอมใจอ่อนเพราะก่อนหน้านี้ถ้าตามข่าวกันคุณแมททิวสะกิดบ่อย เขาใจแข็งมากเลยนะ
สาวลิเดียก็ตอบแบบขำบอกว่าก็หลวมตัวไปหน่อยอะค่ะพี่
ไปฟังหน่อยจ้า
พี่แมทเขาบอกพร้อมมีคนที่สี่เดี๋ยวบอกพี่แมทค่ะ

หลังจากนี้ก็คงจะเราจะต้องสำเร็จบ้างค่ะ

ลูกคนที่สามยังไม่ทันคลอดจะขอคนที่สี่แล้ว
เวลาผ่านไปอะไรมันก็ลืมได้

แต่ว่าครั้งนี้อย่างที่คุณลีเดียบอกขอสลับกันบ้าง
ฉันจะต้องไปกล่อมเธอบ้างให้เธอไปทำหมันสักทีนะ
ยืนยันกันหนักแน่นแบบนี้ตั้งแต่ตอนคลอดน้องเดมี่นะ
ตอนคลอดน้องเดมี่เสร็จบอกว่ายังไงคนที่สามก็ไม่เอาแล้วพอแล้ว

เดี๋ยวคนที่สี่ก็ตามมาแล้วค่ะนะฮะ
ส่วนเรื่องเพศสาวลีเดียบอกว่าตอนนี้ทราบเพศแล้วนะคะ
แต่ว่าขอรอจัดงานปาร์ตี้จะเฉลยกันในเดือนกันยายน

แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนเขาทายกันนะ
บอกว่าท้องนี้แม่ลีเดียได้ลูกสาวแน่เลย
เพราะว่าคุณแม่สวยวันสวยคืนค่ะ

ลุ้นเพศลูกคนที่สามก่อน อย่าเพิ่งว่าลุ้นคนที่อืม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอันนี้บอกคุณแม่นะไม่ได้บอกคุณพ่อ
ฉันอยากแฮสแท็กไว้นะว่าก็หลวมตัวไปหน่อย
ตัวกับสามีตัวเองน่ารักนะคุณผู้ชมนะ